ย้อนกลับไปดูภาพเหตุการณ์ระทึกที่สนามบินสุวรรณภูมิเมื่อวานนี้กันอีกทีหนึ่งนะคะ
เชื่อว่าคุณผู้ชมเห็นไปแล้วแหละแต่อยากจะให้ดูกันอีกสักครั้งหนึ่ง
เพราะเหตุการณ์ในลักษณะแบบนี้มันเป็นเรื่องใหญ่
เป็นความผิดตามกฎหมายที่โทษหนักมากโทษสูงสุดถึงขั้นประหารชีวิตเลยนะ
อ่านข่าวไทยรัฐกันมาตั้งหลายปีไม่เคยเล่าเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้เลย

ใช่ผู้ชายคนนี้ขี่รถจักรยานยนต์ฝ่าบุกเข้าไปแล้วมีอาวุธวิ่ง
แล้วก็ทำร้ายเจ้าหน้าที่แล้วเกือบขึ้นไปที่เครื่องบินได้
ไปดูเหตุการณ์นะคะเดี๋ยวเล่าสาเหตุให้ฟังค่ะ
เนี่ยค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวาน สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบนาที
นี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดผู้ชายคนนี้วิ่งเข้าไป
คือตอนแรกเขาขี่รถจักรยานยนต์บุกเข้าไปก่อนนะคะ
แล้วนี่ก็คือพื้นที่ห่วงห้ามภายในเขตการบิน
นี่คือภาพตอนแรกเลยคุณผู้ชม คือขี่รถจักรยานยนต์เข้าไป
คือเหมือนกับว่าเขาอาศัยจังหวะที่เจ้าหน้าที่ตรวจรถคันอื่นอยู่อะค่ะ

นี่ความจริงเจ้าหน้าที่บอกให้เข้าไปทางซ้าย
คุณผู้ชมลองดูนะเขาแบบแทรกเข้าไปอะ

ในขณะที่เจ้าที่ตรวจรถเก๋งอยู่เห็นไหมคะ
นี่นี่นี่ แทรกไปแบบนี้ เพราะเขาเอาปืน

เขาเอาปืนขึ้นมาโชว์อย่างนี้เจ้าหน้าที่ก็ต้องวิ่งออกก่อน

ฝ่าเข้าไปได้แล้วยังไงไปวิ่งอยู่ใกล้กับเครื่องบิน

แล้วจะถึงตัวเครื่องบินอยู่แล้วอะ
เครื่องบินจอดอยู่ในหลุมจอดที่หนึ่งร้อยหนึ่งนะคะ

แต่ผู้ชายคนนี้เขามีอาวุธไงครับ
มีปืนใช่ไหมไม่รู้ปืนจริงปืนปลอมตอนแรก
มีขวานวิ่งขึ้นบันไดด้วยนะ
แล้วบันไดที่เขาวิ่งขึ้นมันคือท่าเทียบเครื่องบิน
ที่สามารถเชื่อมต่อกับอาคารผู้โดยสารได้

เนี่ยยังไม่หยุดเลยค่ะเอาไม่อยู่ค่ะ

ผู้ชายคนนี้คือนายวัชระคำบุตรอายุ
นี่นะคะเขาเอาขวานทุบประตูกระจก
ทางเข้าอาคารผู้โดยสารจนกระจกแตกด้วยนะคะ
แล้วก็ไปก่อเหตุวุ่นวายแบบนี้
พอจับตัวได้ไปสงบสติอารมณ์ไปสอบปากคำ
สพท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ
ตามตัวเขาก็มีบาดแผลถูกกระจกบาด
แล้วก็มีบาดแผลจากการต่อสู้กับเจ้าหน้าที่
เจ้าหน้าที่เองเขาก็มีรอยบาดแผลเหมือนกันนะคะ

ของกลางมีอะไรเดี๋ยวลองมาดูค่ะ

คือก่อนหน้านี้ไปเอายาบ้ามาจากเพื่อน
คือเขาบอกว่าเขาทำงานบริษัทเอกชน

เห็นเพื่อนมียาบ้าสิบเม็ดขโมยยาบ้าเพื่อนมา
กลับถึงบ้านตีสี่เสพไปแปดเม็ดต่อเนื่องติดต่อกัน
จนสิบโมงเช้าอีกวันหนึ่งค่ะคุณผู้ชมลองนึกภาพดู
ดูสิคะ เขาบอกว่าเขาตั้งใจจะกลับบ้านที่จังหวัดเลยนะ
เบื่อกรุงเทพเจอแต่คนไม่จริงใจ
พอขี่รถออกมาจากบ้านก็มีอาการแปลก
จะบอกว่ายาเริ่มออกฤทธิก็คงไม่ถูกนะคะ
เพราะว่าน่าจะเมาตั้งแต่ต้นแล้วอะค่ะ

ก็เลยขี่รถวนอยู่บางนาตราดสี่รอบ
ไม่รู้ว่าเข้ามาที่สุวรรณภูมิได้ยังไง

นึกว่าเป็นสายตำรวจหูแว่ว

เขาอ้างว่าเขาเมาใช่ไหม

เขาบอกว่าเห็นรถของพนักงาน

คิดว่าพนักงานส่งซิกให้ไปขึ้นเครื่องบิน

วัชระคนนี้เคยมีคดีลักทรัพย์

แต่เขาก็สู้คดีจนเขาชนะคดีนะ
โดนคดีมียาบ้าไว้ในครอบครอง

สารตัดสินจำคุกสิบปี

พ้นโทษออกมาได้ปีกว่า

ไปขโมยยาบ้าเพื่อนมาสิบเมตร

ผู้อำนวยการท่ากาศยานสุวรรณภูมิบอกว่า
พอรู้ถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ
เจ้าหน้าที่เขาเฝ้าดูตามกล้องวงจรปิดตลอดนะคะ
แล้วก็มีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยเข้าไปสกัดจับค่ะ

ก็ต้องระมัดระวังในการไปสกัดจับนะคะ
จับกลุ่มได้ตอนเที่ยงสามนาทีค่ะ
ไปก่อเหตุ สิบเอ็ดโมงห้าสิบ
จับได้ตอนเที่ยงสามนาที
ผู้มนุยการท่ากาศยาสุวรรณภูมิบอกว่า
โอ้โหช่วงเวลาที่มันเกิดเหตุเนี่ยนะ
มันเป็นช่วงเวลาแบบเสี้ยววินาที
เจ้าหน้าที่เขาก็พยายามที่จะเข้าไประงับเหตุ
แต่เห็นคนก่อเหตุมีอาวุธมีปืนไง

แล้วเขาก็ยอมรับเลยนะผอท่ากาศยานสุวรรณภูมิ
ว่ามันส่งผลเสียต่อภาพลักษณ์ของสนามบิน
คือเขาใช้อาวุธปืนไฟฟ้าชนิดพิเศษนะคะ
เข้ามาให้กับเจ้าหน้าที่ประจำการเอาไว้เลยว่า

ก็จะได้ระงับเหตุได้ทันท่วงทีมากกว่านี้
จะได้สร้างความมั่นใจให้กับผู้ใช้บริการสนามบินสุวรรณภูมิด้วย
เป็นขั้นตอนการปฏิบัติเพราะฉะนั้นเมื่อวานนี้เหตุการณ์ทั้งหมดอย่างที่ผมกราบเรียนว่า
เราสามารถจบเหตุการณ์ก่อนที่จะบานปลายไปได้
เวลาที่กำหนดนี้ไม่ถึงสิบนาที
คุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะมากเลยค่ะ

ถ้าเป็นสนามบินของต่างประเทศ

เขามองเป็นลักษณะของการก่อการร้ายเลยด้วยซ้ำ

ใช่เขาว่ากันว่าอาจจะถูกวิสามันถูกอะไรเลยหรือเปล่า
นี่นะคะเบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหากับนายวัชระหกข้อหาค่ะ
หนึ่งก็คือเรื่องของการพกอาวุธไปก่ออันตรายต่อความปลอดภัยของท่าอากาศยาน
ตามพรบว่าด้วยความผิดบางประการต่อการเดินอากาศปี สองพันห้า
ข้อหานี้คุณผู้ชมโทษหนักนะคะ
โทษสูงสุดประหารชีวิตนะคะ
ประหารชีวิตจำคุกตลอดชีวิต
หรือจำคุกตั้งแต่ สิบห้าถึงยี่สิบ ปี
ปรับตั้งแต่ หกถึงแปดแสนบาท
เรื่องของการพาอาวุธเข้าไปในพื้นที่ห่วงห้ามเขตการบิน
ทำให้ผู้อื่นตกใจกลัว
ขับขี่ยานพานะขณะเสพสารเสพติด

นักข่าวของเราก็ไปสำรวจที่อาคารผู้โดยสาร

คือบรรยากาศทั่วไปก็ยังคงปกตินั่นแหละค่ะ
คุณผู้ชมก็มีนักท่องเที่ยวชาวไทยชาวต่างประเทศ

แต่ถ้าถามความเห็นของนักท่องเที่ยว
เหตุการณ์แบบนี้มันน่ากลัวมากจริงนะ
นักท่องเที่ยวก็แสดงความคิดเห็นกันไปในทิศทางเดียวกันว่า
ต้องมีมาตรการที่มันเข้มงวดที่มันรัดกลุ่มกว่านี้
ถ้ามันร้ายแรงกว่านี้ถ้ามันเกิดความสูญเสียมากกว่านี้
มันจะทำยังไงถ้าเขาขึ้นไปบนเครื่องบินได้อะ
ถ้าผู้โดยสารนั่งอยู่บนเครื่องแล้วขึ้นไปได้อย่างนี้

ก็ต้องเป็นบทเรียนราคาแพงเป็นอุทาหรณ์นะคะ
รักษาความปลอดภัยให้เข้มข้นกว่านี้ค่ะ โอ้โห
นี่เพื่อนของนายวัชรานี่ถ้าจะไปแจ้งความเพิ่มอะไรก็ได้นะ